คุณผู้ชมคะที่นครปฐมค่ะตามความคืบหน้าให้ในเป้ค่ะ
ตำรวจควบคุมตัวมาแถลงแล้วก็นำตัวไปทำแผนแล้วนะคะ
แล้วสุดท้ายรถแบบไปเข้าทางตันพอดี
ด้านหน้าเป็นคลองแล้วก็เป็นศาลเจ้าแม่ที่ต้นไสอะนะคะ
หนีไปไหนไม่ได้แล้วขับหนีไปไหนไม่ได้จอดรถวิ่งหนีกัน
อดีตแฟนสาวก็เลยถูกในเป้กระหน่ำแทงยี่สิบแผลจนเสียชีวิต
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดเส้นทางที่ในเป้ขี่ตาม

ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าใช้เวลาไม่นานนะพี่อุ๋ย

คือตำรวจเนี่ยเขาแกะรอยจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือ

เช้าวันนี้ตำรวจสพนครชัยศรีที่นครปฐม
ร่วมกับทางรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม

ในเป้ค่ะผู้ต้องหาก็คือนายนิพนธ์งามญาติอายุ
ก่อเหตุกระหน่ำแทงนางสาวเบญญานิคมสืบ
หรือไฟล์อายุยี่สิบเก้าปีอดีตแฟนสาว
จนเสียชีวิตกระหน่ำแทงไปยี่สิบกว่าแผล
ทางตำรวจบอกว่าแกะรอยจากสัญญาณมือถือค่ะ
ไปจับที่บ้านตอนร่ำลาพ่อแม่เตรียมหนี

นี่นะคะแล้วก็เจอของกลาง

มีกางเกงยีนขายาวเสื้อรายเดอร์รถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
หมายความว่าหลักฐานมันชัดนี่มีดนะคะ
หลักฐานมันชัดหลักฐานมันครบ
เป้บอกว่าไม่ได้เอาของกลางอะไรไปทิ้งเลยนะคะ
ไม่ได้ทิ้งเพราะเชื่อว่าถ้าถูกจับ
ตำรวจจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปหาของกลาง
คงจะเคยดูข่าวว่าเอามีดไปทิ้งเอาอะไรไปทิ้งแล้วหาไม่เจอ

ถ้าจับผมได้จะได้ของกลางครบเลยไม่ต้องไปหา

ใช่จับได้ตอนลาพ่อแม่กำลังจะหนี ใช่ไหม
โอ้โหเขาบอกว่าปมเหตุมีสองเรื่องค่ะ
หึงหวงเขาอ้างแบบนี้นะ

พอถูกบอกเลิกแล้วก็กลายเป็นว่าถูกบล็อกช่องทางการติดต่อทุกอย่างเลย

ขี่รถจักรยานยนต์ตามไปไปจนถึงจุดเกิดเหตุ
เป้รับสารภาพทุกอย่าง

โดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
ตอนแรกบอกว่าอาจจะโดนไตรตรองใช่ไหมพี่อุ
เมื่อวานที่เล่าไปไตรตรองโทษมันหนักกว่า
เหมือนกับเตรียมการมาก่อเหตุหรือเปล่า
อ่าแต่ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นตอนนี้คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ตำรวจนำกำลังแบบหลายสิบนายเลยนะคะควบคุมในเป้ออกมาจากห้องสืบสวน
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปจุดเดียวคือสารเจ้าแม่ไสงาม
ริมน้ำค่ะข้างแพรศรีวิชัยอำเภอนครชัยศรี
จุดที่จอดรถจักรยานยนต์ จุดที่ไปแทงนางสาวไฟล์
เบาะหลังของรถกระบะนะคะ ทำแผนเสร็จ ในเป้คุกเข่าไหว้ขอขมา
นางเสาไฟที่จุดเกิดเหตุก็คือที่ใต้ต้นไทรแบบนี้ค่ะ ครับ
ตอนที่คุมตัวในเป้ขึ้นรถเป้บอกว่าผมขอโทษครับ
ผมรักเขามากครับผมไม่เคยทำร้ายร่างกายเขาครับ

ว่าเคยพาไปที่จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อไปเคลียร์ปัญหาที่นางสาวฝ้ายติดหนี้
เพื่อจะถามว่าติดหนี้ที่ไหนบ้างติดหนี้รายไหนเท่าไหร่ยังไง
จะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาแต่สุดท้ายไม่มีอะไรดีขึ้น
แต่ว่าคุณแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าเป้พาตัวหนีไปแล้วล็อกไว้ไม่ให้กลับบ้านใช่ไหมคะ
ที่เธอเคยส่งข้อความให้คุณแม่ไปช่วยอะไรแบบนี้
แต่เป้บอกเปล่าเลยพาไปเคลียร์เรื่องหนี้เฉย
วันเกิดเหตุเป้อ้างว่าไม่มีเจตนาทำให้ถึงตาย
แต่โกรธมากเห็นนั่งรถมากับผู้ชาย
เลยคิดว่าเป็นแฟนใหม่ จริงแล้วเขาเป็นเพื่อนกันอืม

แล้วพอมาถึงตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ

อยากจะขอโทษไฟล์และครอบครัวไฟล์ด้วย
ผม ขอโทษครับแล้วผมรักเขามากครับ

ฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เป้ตัดสินใจอะค่ะ

ไม่ได้คิดที่จะแก้ไขกับมันจริงครับ

ก็คือเห็นผู้ชายแล้วมันความรู้สึกเหมือนกัน

แต่ตัวผู้เสียชีวิตเองก็ไม่มีโอกาสชี้แจงอะไร
และตำรวจบอกว่าคำรับสารภาพของในเป้
มันก็ค่อนข้างจะย้อนแย้งอะนะคะ
คือเมื่อสองวันก่อนที่นางสาวไฟล์จะเสียชีวิต
เธอมีการโพสต์ภาพตัวเองยิ้มแย้มสดใส นี่นะคะ

เป็นภาพที่ครอบครัวนำมาใช้วางไว้ที่หน้าโรงศพค่ะ
คือเหมือนกับว่าตอนเธอโพสต์มีการระบายเอาไว้ว่า

แฮชแท็กห่างบ้านไม่ชินจะอยู่โดยไม่มีใครห้าปีอะไรแบบนี้นะคะ
คือวันที่เธอเสียชีวิตก็โพสต์
ว่ามึงต้องฆ่ากูให้ตายก่อนใช่ไหม
มึงจะเลิกไปตามกับทุกคนกูตัวปัญหา
แล้วก็มีเนี่ยค่ะเป็นภาพเป็นตัวอีโมจิร้องไห้

นางอุศนีบอกว่าเตรียมสวดพระพิธรรมศพสองคืน
ที่วัดบังเลนเจริญที่นนทบุรี
แม่บอกว่าคำรับสารภาพของเป้คือมันไม่จริงเลย
จะมาบอกไม่เคยทำร้ายลูกแม่ได้ยังไงแม่มีหลักฐาน
ช้ำตามตัวลูกกางเกงเปื้อนเลือดของลูก
ทุกครั้งที่ลูกสาวแม่ถูกทำร้ายแม่ถ่ายลูกสาวถ่ายรูปส่งให้แม่ส่งให้เพื่อนส่งให้ญาติดูตลอด
ส่วนเงินที่เป้อ้างว่าคอยช่วยเหลือลูกแม่ซัพพอร์ตลูกแม่ไม่จริงเลย
ลูกแม่ทำงานได้เงินนะทำงานหนักมากด้วย
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลูกสาวแม่ทำงานเก็บไว้ในบัญชีในเป้ด้วยซ้ำ ครับ
เงินในบัญชีในเป้ก็คือเงินของลูกสาวแม่นั่นแหละ ที่ลูกสาวแม่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรง
ส่วนเรื่องชู้สาวแม่บอกว่าไม่จริงเลยค่ะ
ตั้งแต่เลิกกับเป้ไปลูกสาวแม่ยังไม่มีแฟนใหม่เลยนะคะ
และยืนยันว่าคนในรถกระบะทุกคนเป็นเพื่อนกันหมด
โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คว่าจะอยู่คนเดียวห้าปี เพราะลูกสาวแม่เคยบอกแม่ไว้ว่าจะหาเงินก่อน
เลี้ยงดูครอบครัวส่งเงินให้ลูกสาววัยสิบขวบที่อยู่กับอดีตสามี
แล้วตอนนี้คือลูกแม่ไม่มีโอกาสแม้แต่จะพูดชี้แจงอะไรด้วยซ้ำ
สิ่งที่ในเป้ผู้ต้องหาสารภาพหรือว่าพูดมามันไม่จริงเลยค่ะแม่บอก ฝ้ายเคยเล่าฟังว่าแม่ หนูขายของอะ เงินทุกบาททุกสตางค์ต้องโอนเข้าบัญชีของเป้คนเดียว แต่ถ้าหนูอยากได้อะไรขอเขาเขาถ้าเขาให้ก็
คือได้ถ้าเขาไม่ให้ก็คือไม่ได้แต่ถ้าทะเลาะกันเขาก็ยึดของคืน และที่บอกว่า ไม่ได้มีการทำร้ายเนี่ย ไม่ไม่น่าจะใช่ใช่ไหม โอ้โห หลักฐานมันมีอยู่แล้วค่ะเขาก็ช่างกล้าพูดเนาะ เขาก็ตีตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จอะคำว่ารัก มันมันมันทำให้คนที่เรารักทรมานอย่างนี้เหรอ แม่ถามสิถ้าถ้าทรมานเนี้ยก็
ก็คือเป็นคนจิตใจไม่ปกติ คือคุณแม่พูดถูกนะคะจะมาอ้างคำว่ารักจะมาบอกว่ารักเนี่ยมันไม่น่าจะใช่ก่อเหตุขนาดนี้
เนี่ยค่ะมันไม่ใช่ความรักแล้วศพของผู้เสียชีวิตคืนนี้สวดพระพิธรรม
เป็นคืนที่สองจะชาปนกิจในวันเสาร์ที่สามสิบกรกฎาคมนี้ค่ะ